คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ในบรรยากาศเรื่องของ เทศกาลการลอย กระทงนะค่ะ อืม

ลอยนี่จะต้องลอยไปแล้วนะคะ
เพิ่งรู้ว่าแต่งชุดไทยมันลำบากแบบนี้
แต่ว่าทำกระทงนี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ
นพัฒน์เขาทำกระทงกับคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวดูสิว่าทำเสร็จแล้วจะหาใครไปลอยด้วยได้หรือเปล่า

สดจากสุพรรณเลยค่ะไปดูเลยค่ะ

ซึ่งคุณแม่จะทำกระทงให้ลูกชายไปลอยกับสาวใช่ไหมคะ

ก็คือไม่ไม่แก่จัดนะคะ แล้วก็ไม่อ่อน
แต่ถ้าเป็นใบตองเขาเรียกใบตองตานี
มันจะมันจะแข็งแล้วก็ ไม่เหี่ยว
ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลาย

วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว

ก็หลายอันก็จะเป็นแบบนี้

ก็จะมีใบไม้เราเรียกว่าใบกระบือ

เรียกว่าใบกระบือมาใส่กับ ใบตอง
แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าคุณแม่วันนาจริงเป็นคุณครู

ก็จะมีจัดงานที่โรงเรียนของเด็กๆ
นั้นก็คือทำกระทงไหมคะตอนสมัยเรียนสวนกุหลาบ
ก็ทำครับเพราะว่าก็เป็นประเพณีดั้งเดิมของคนไทยเราแล้วก็เป็นประเพณีที่ดีงามของเราเพราะว่าเขาบอกว่าเชื่อกัน
ทุกปีที่มีลอยกระทงเนี่ยจะไปขอพรขอเข้ามาเจ้าแม่คงคา

แต่คุยหลังไมค์จะขอสาวอย่างเดียวเลยแม่

เขาบอกว่าเออถ้าเกิดลอยกระทงคู่กันเนี่ย
ชีวิตจะยืดยาวเหมือนไอ้นี่ไหมเกี่ยวปะ

ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจอธิษฐานให้ ลูกของแม่
แล้วก็ เด็กทุกคนนะคะมีความสุข
ค่ะส่วนน้องกันวันนี้ไปไหนคะลอยกระทง

วันนี้ไปถลางมณีครามครับผมที่ภูเก็ตครับ

ก็แฟนๆภูเก็ตไปเจอกันได้นะครับ ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เรา วันนี้อิจฉาชาวภูเก็ตนะคะจะได้ไปลอยกระทงร่วมกับกันนภัทรด้วยนะคะยังไงก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ทำ
ลายแม่น้ำไม่ทำร้ายธรรมชาติกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมขอให้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยออกไปจากไกลจากชีวิตของคุณนะคะให้ มีความสุขทุกๆคนในวันลอยกระทงวัน นี้ค่ะ ค่ะ อืม